ขยับไปบุรีรำนะมีคือข่าวนี้ภาพน้อยมากเลยฮะ
แต่ว่าเป็นพฤติการคุณป้าเดือดเหลือเกินเดือดขนาดไหน
คุณป้าเนี่ยกระโดดเกาะท้ายมอเตอร์ไซค์เพราะไอ้หนุ่มคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
มันหลอกป้าสองรอบซ้อนฮะรอบแรกคือมาหลอกแลกเงิน
พอป้าเอาเงินจริงให้มันเอาแบงค์ปลอมมาให้ป้า
กระโดดเกาะท้ายมอเตอร์ไซค์จากนั้นเนี่ยมันไม่ยอมป้าฮะ
มันบิดมอเตอร์ไซค์ทั้งที่ป้าอยู่ท้ายรถมัน
มอเตอร์ไซค์จนกระทั่งหน้าป้าเข่าป้าแขนป้า
รูดไปกับพื้นป้านี่คือป้าไข่
ป้าไข่สิงเล็กอายุหกสิบสองปี
คุณป้าเนี่ยเป็นแม่ค้าขายกล้วยแขกขายขนมไข่เต่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นโอ้โหสยองทำไมสยองวันฮาโลวีน
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันฮาโลวีนพอดีพอดี
แต่ก่อนผีจะโผล่ไอ้บ้านี่โผล่มาก่อนฮะ
คนร้ายเนี่ยโผล่มาตั้งแต่บ่ายสองครึ่งสามสิบเอ็ดตุลาคม
คนร้ายเป็นผู้ชายอายุไม่เกินสักสามสิบปี
ขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงสดมาเชียร์
แต่อย่าเพิ่งไปสนใจรถมันสนใจพฤติการมันก่อน

พฤติการคือป้าขอแลกตังค์หน่อยผมมีแบงค์พัน
ป้าก็เอาแบงค์ห้าร้อยมาใบหนึ่งแบงค์ร้อยอีกห้าใบ
เตรียมจะทอนเงินให้แล้วก็เอากำเงินของป้าเนี่ยทอนให้มัน
ปรากฏว่ามันเอาแบงค์พันธุ์ซะที่ไหนล่ะ
มันเอาแบงค์ยี่สิบมายัดใส่มือป้า
ป้าก็เฮ้ยมันไม่ใช่แบงค์พันธุ์ป้าก็กระโดดเกาะรถเลยฮะ

จากนั้นมันพยายามจะบิดมอเตอร์ไซค์และสลัดป้าจนกระทั่งหลุดไป
เหตุการณ์นี้เท่ากับป้าโดนหลอกไปเนี่ย
สองเรื่องซ้อนกันหลอกว่าจะใช้แบงค์พันธุ์
มันดันใช้แบงค์ยี่สิบและไอ้แบงค์ยี่สิบมันดันเป็นแบงค์ปลอม
เจ็บแสบเหลือหลายจริงป้าเนี่ยก็เลยต้องมาแจ้งความ
กับตำรวจนางรองตามจับตัวคนร้ายให้ได้มีเสียงป้า ค่ะ
ฉันก็ทำความสะอาดร้านอยู่เพราะว่าน้องนุ่งน่ะกลับไปหมดแล้ว
ที่มันมาถามว่ายายกล้วยทอดหมดแล้วนี่นายอุตส่าหิวอุตส่าห์จะมาซื้อ
ที่ฉันเลยบอกหมดแล้วนายเอ้ยค่อยกินพวกนี้ไป
ยายพอมีเงินให้ผมแหลกสักพันไหม
ที่นี่ตังค์ฉันมันมีใบห้าร้อยน่ะหนึ่งใบ แล้วก็ใบร้อยน่ะห้าใบ
ฉันก็เลยยื่นให้มันแต่มันยังไม่ยื่นให้ฉันนะ
ฉันน่ะบอกมันอย่างนี้ที่พอเตะมันจับมันไม่นับนะ
มันก็เอาในมือมันมาใส่มือยายแต่มันกำให้ยังไง
ก็ไปถึงฉันล่มดึงไอ้เนี่ยดึงไอ้ท้ายรถมานี่น่ะ
ทีนี้รองเท้ามันไปรุดอยู่ตรงนั้น

จะสมนาคุณด้วยกล้วยแขกป้าเลย

ตำรวจนางรองตามจับตัวคนร้ายให้ได้สักทีนะฮะ
แต่ตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิด
จะมีก็เลยออกไปในชุมชนอีกนิดหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าเบื้องต้นตำรวจได้รูปภัณฑ์สันฐานเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ